เอามาถึงคราวนี้อย่าทิ้งบ้านนาน
กำแพงของท่านอาจจะเป็นผนังของเพื่อนบ้านได้ฮะ
มันยังไงล่ะเบิร์ตงงงงเบิร์ตเบิร์ตอธิบายหน่อย
คุณผู้ชมเห็นด้านล่างไหม ด้านล่างนี่ก็คือกำแพงบ้านเรา และไอ้บ้านหลังนั้น ค่ะ ใช่
ก็เอากำแพงบ้านฉันเนี่ย แล้วก็ต่อเป็นกำแพงบ้านเขา เออ

คือฐานข้างล่างตรงกำแพงเดิมเนี่ยมันก็อยู่เหมือนเดิม
กลายเป็นกำแพงบ้านของฝั่งเขา
ก็น้ำแข็งไม่ค่อยอยู่ก็พี่ขอต่อเติมหน่อยได้ไหม
เขาเรียกว่าเรียกว่าบูรณาการ
เออ ก็ประหยัดไงพี่เบิร์ต
เมื่อกี้ขออภัยเมื่อกี้ใช้ภาษาอังกฤษไป
คือก็ยืมหน่อยก็เธอไม่ค่อยอยู่เธอไม่ค่อยได้ใช้กำแพงเธอไง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะฮะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
เขาบอกทำแบบนี้ไม่ถูกกฎหมายแน่
แล้วแนะนำด้วยนะให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดูแลนะ
และยังมีคนมาบอกว่า สร้างบ้านมาชนแนวรั้วแบบนี้อนาคตมีปัญหาแน่นอนนะครับ
แล้วถ้าปล่อยเพื่อนบ้านใช้เกินยี่สิบปีนะ
เขาสามารถไปยื่นคำร้องเพื่อขอใช้สิทธิในส่วนที่ล่วงล้ำได้นะ เออ ค่ะ
นะครับแนะนำเลยไปคุยกันให้ลื้อเถอะลื้อเถอะ
ถ้าไม่ลื้อก็ค่อยดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นี่ฮะ ครับ